ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง
พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเรื่องลือ
เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออเอย
เขาเปลี่ยนชื่อเป็นแวว
ดาว แววดาวเรืองชักเหลืองเรืองรอง

เออ หนูหนูหนูหนู

ไม่ไม่ค่ะไม่ได้มาไม่ไม่ได้มาทำงานค่ะอ่าค่ะ อะไรฮะ
พอดีว่าเห็นสวนดาวเรืองอยู่แบบนี้ก็เลยรู้สึกอิน
อ๋อ คิดถึงแม่พุ่มพวงคิดถึงแม่พุ่มพวงมาก็เลยอยากจะมาร้องเพลง

สองดอกนี่คิดไปคนกันเองกันรู้จัก

พวกผมก็หาคุณสุภาษาราหายไปไหน
โผล่อยู่ทุ่งดาวเรืองดอกดาวเรืองซะแล้ว
ที่แท้คุณดาวไปเก็บดอกดาวเรือง
ใช่มาเก็บดอกดาวเรือง
และคิดถึงเพลงดาวเรืองดาวโรย

ช่วงนี้ใกล้หวยออกแล้วไปช่วยร้อยมาลัยดอกดาวเรืองให้ผมก่อนแล้วกัน

ต้อง ถ่ายโทษกับสองดอกนี้คุ้มกันไหมนะ
แล้วก็เดี๋ยวไปฝึกร้องเพลงต่อเสียเขาชอบ

ว่าคุณดาวมาเรามาอ่านข่าวต่อดีกว่าเราไม่ต้องไปร้องเพลงแล้ว
ช่วงนี้เนี่ยดอกดาวเรืองโอ้โหบานสะพรั่งนะครับ
ใครที่สนใจนะครับเกษตรกรที่สนใจ
อยากที่จะปลูกดอกดาวเรืองแบบนี้
วันนี้มีวิธีมาฝากให้กับทุกคนกัน
แต่ว่าวิธีเป็นอย่างไรมีเทคนิคอะไร
ทำให้ดอกดาวเรืองเนี่ยนะครับดอกใหญ่แบบนี้
นะครับต้องติดตามฟังดีช่วงนี้
หวยใกล้ออกแล้วนะครับดอกดาวเรืองนี้ก็โอ้โห

ต้องเอาไปดีลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างนะครับ

เพิ่มปริมาณดอกดาวเรืองเข้าสู่ท้องตลาดกันหน่อย

ไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
ตื่นมาเช้าวันนี้เนี่ยนะครับอากาศร้อนอบอ้าวจริง

ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย

กรุงเทพมหานครภาคตะวันออก
ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง

เกิดขึ้นนี่คือการคาดการณ์นะครับโอกาสการเกิดฝนในวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ในพื้นที่ประเทศไทยของเราสีเขียวคือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนวันนี้
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณดังกล่าวที่พูดไปวันพรุ่งนี้ครับ
กลุ่มฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวไปบริเวณภาคอีสานนะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูดี
เดี๋ยวข้างบนเนี่ยนะครับจะมีสีฟ้าค่อยย้อยลงมานะครับ
สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นคือบริเวณความกดอากาศสูง
บริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยนะครับจะค่อยเขยิบลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เจอกับอากาศร้อนชื้นแบบนี้กลายเป็นพายุฤดูร้อนอีกครั้งหนึ่งที่
ต้องเตรียมรับมือกันนะครับก็จะค่อยแผลลงมาปกครุมเมืองไทยของเรา
เดี๋ยวดูนะครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนสีเขียวก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้ก็จะแรงกว่าครั้งที่เราเจอกันต้นสัปดาห์นะครับก็จะทำให้มีลักษณะของฝนฟ้ากระนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
อาจจะต้องเตรียมตัวกันหน่อยใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งส่วนนี้คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ
ฝนที่ตกวันนี้ในพื้นที่ภาคกลาง จะทำให้พรุ่งนี้อากาศเย็นลงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
ไปดูต่อไปนะครับสังเกตว่าหลังจากนั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะเย็นลงนะครับ
แต่ภาคกลางก็จะอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับพอพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับ
ค่อยผ่านไปจะสังเกตว่าสีฟ้าคือ บริเวณที่มีอากาศเย็นลงเนี่ยนะครับ
ค่อยขยายตัวจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานค่อยแผ่ไปนะครับ
ไปเรื่อยไปบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางปีกตะวันตก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมต่าง
โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นช่วงที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับบริเวณตอนกลางประเทศไทยก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการกันด้วยนะครับ
อย่างที่บอกแล้วครับว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับ
คงจะเห็นตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างมีคนไปกราบไหว้บูชา
ดาวเรืองก็ถือว่าเป็นหนึ่งดอกที่มีการนำมาใช้กันเยอะนะครับและช่วงนี้ก็มีการนำเอามาทำเป็นพวงมาลัยต่างๆเลยนะครับเยอะด้วย
ทีนี้เราจะทำยังไงให้ผลผลิตดาวเรืองของเราเนี่ยนะครับมีปริมาณเยอะเพื่อที่จะออกสู่ท้องตลาด
วันนี้มีวิธีมาฝากกันนะครับไปช่วยผมปลูกหน่อยเพราะว่าตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดเหลือเกิน
มาดูกันวิธีปลูกเนี่ยนะครับการเตรียมก็ง่ายๆนะครับใครที่มีสวนมีแปลงมีไร่อยู่ก็เตรียมพื้นที่ที่สำหรับปลูกดาวเรืองนะครับ
สิ่งสำคัญก็คือการที่จะทำให้ดินเนี่ยนะครับสามารถที่จะทนทานต่อการเป็นเชื้อรานะครับ
วิธีที่สามารถที่จะยับยั้งเชื้อราเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับก็คือใส่สารที่มีส่วนประกอบที่มีชื่อว่าไตรโคเดอร์มานะครับ
ซึ่งสารชนิดนี้เนี่ยนะครับก็สามารถจะยึบยับยั้งการเป็นเชื้อราได้นะครับที่สำคัญใส่ดินขาวนะครับใส่แกลบใส่มูลวัวพวกนี้ก็จะเป็นปุ๋ยทำให้ดาวเรืองนั้นเจริญเติบโตดีนะครับวิธีการปลูกเนี่ยนะครับทิ้ง เราจะเอาดาวเรืองนะครับที่มี
ไปใส่ในหลุมนะครับที่เตรียมไว้หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ครับ
ก็จะทำการเด็ดยอดออกออกนะครับเพื่อที่จะทำให้ดาวเรืองนั้นแตกกุ้ม
ผ่านไปประมาณสองเดือนนะครับก็จะสามารถที่จะได้ดอกดาวเรืองที่มีขนาดใหญ่แล้วก็พุ่มเนี่ยนะครับ
มีหลายดอกหลายช่อให้เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวไปทำพวงมาลัยไปจัดจำหน่ายได้ปริมาณที่เยอะด้วยนี่นะครับ
ก็เป็นวิธีปลูกง่ายสิ่งสำคัญก็คือต้องระวังเรื่องของแมลงต่างนะครับ
ที่จะมารบกวนได้โดยเฉพาะช่วงตอนเป็นตัวอ่อนเนี่ยนะครับจิ้งหรีดถือว่าเป็นแมลงตัวสำคัญเลยทีเดียวที่จะมาทำให้ต้นดอกดาวเรืองเนี่ยนะครับ
อาจจะเสียแล้วก็ตายได้นะครับส่วนพอโตแล้วก็ต้องระวังเรื่องของโรคเชื้อราโดยเฉพาะช่วงนี้
อากาศชื้นนะครับอาจจะทำให้เกิดโรคเชื้อราได้ง่ายเป็นพิเศษนะครับ
ทีนี้เขามีเทคนิคลับอย่างหนึ่งนะครับในการทำให้ดอกดาวเรืองเนี่ยนะครับ
เป็นดอกที่มีขนาดใหญ่เมล็ดติดเร็ว
มีวิธีแบบนี้นะครับโดยการนึ่งดินใช้ส่วนผสมสามอย่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นแกรบใช้มูลวัวแล้วก็ดินเนี่ยนะครับ
นำเอาไปใส่ในกระทะนะครับแล้วก็เอาไปอังกับไฟไว้นะครับ
ความร้อนจากไฟเนี่ยนะครับก็จะทำให้ความชื้นเนี่ยนะครับ
ลอยขึ้นมาพอเราเห็นควันลอยขึ้นมานะครับ
ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะครับให้ควันลอยขึ้นมานิดหนึ่ง

ก็สามารถที่จะนำเอาไปแล้วก็ใส่ในดอกดาวเรือง
ต้นดาวเรืองที่มีอายุน้อยเนี่ยนะครับก็ทำให้ดาวเรืองเนี่ยนะครับ
มี ศักยภาพในการเจริญเติบโตได้ดีกว่าถ้าหากเราไม่ได้ใส่พวกสารที่เรามานึ่งไว้นี้ไปนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเคล็ดลับดีนะครับที่เอามาฝากกัน
ใครสนใจอยากที่จะปลูกดาวเรืองแบบนี้ก็เอาไปลองใช้กันดูได้ นะครับ
ช่วงนี้อย่างที่บอกแล้วครับโอ้โหดาวเรืองเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
นอกจากเรื่องของดาวเรืองแล้วเนี่ยนะครับที่สำคัญใครที่จะทำการเกษตรอะไรช่วงนี้อาจจะต้องดูดีๆหน่อยนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับน้ำค่อนข้างเยอะเหลือเกินนะครับ
บางคนเนี่ยนะครับโอ้โหเตรียมน้ำไว้ซะเยอะเลยเจอฝนมาอีก
อาจจะทำให้ ผลผลิตพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะครับโอ้โหเสียกันได้
เป็นไงครับทั้งสามท่านครับคุณดาวครับ

ดอกดาวเรืองผมได้กี่พวงแล้วครับตอนนี้
อ่าไม่ได้อะไรเลยค่ะ

พอดีพอดีมีงานอื่นทำอยู่ค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่ทิเป้สารต่อเลยไหมฮะ

เดี๋ยวผมจะไปกับคุณนะครับเพราะว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติม
เพราะว่าเห็นคุณดาวเขาวางมือแล้วผมจะสารต่อภารกิจคุณดาว

ได้ครับเดี๋ยวผมไปเยี่ยมสวนของคุณแล้วกันนะดูแลดอกไม้ของคุณ
เดี๋ยวผมขอไปเก็บเกี่ยวกันหวยใกล้ออกแล้ว
ครับ สวยเลย ค่ะ ครับผมสวัสดีครับ